ส่วนเรื่องนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมกลับไปที่ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งมีระเบิด
แล้วไปจับผู้หญิงเป็นตัวประกันได้ใช่ไหมคะ

ปรากฏว่าเขาไปเจอระเบิดอีกลูกนึงค่ะ
เป็นระเบิดชนิดเดียวกับที่วันนั้นผู้ชายคนนี้เนี่ย

ตอนนี้ก็เลยต้องไปเก็บกู้ระเบิดลูกนี้ค่ะ
ตำรวจสภเมืองขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านชุมชนเทพารักษ์นะคะ
ว่าพบวัตถุคล้ายระเบิด
ตรงที่พักของคนร้ายที่ก่อเหตุ
จับตัวประกันเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะตำรวจก็ต้องไป อี โอ ดี ก็ต้องไป แล้วไปเจอจริงๆ เป็นกล่องใส่ระเบิดข้างในมี เอ็ม หกสิบเอ็ด ลูกหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นแบบ

ตำรวจก็จะนำระเบิดลูกนี้
ไปเก็บกู้และทำลายต่อไปนะคะ

แล้วไม่ได้ใช้งานมานานแล้วค่ะ

ตอนนี้ก็เอาระเบิดลูกนี้ไปตรวจที่มาที่ไป
จากผู้ชายเร่ร่อนคนที่ก่อเหตุคนนั้นล่ะค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถได้ข้อมูลอะไรมากนัก
เพราะว่ายังไม่ฟื้นตัวดีจากการที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงในวันนั้นค่ะ ครับ